ฉันคนเดียว เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยจะออกไปเที่ยวทั้งทีก็ไม่ได้ไป
โดนคุณพ่อเรียกให้มาดูสวนมังคุดอีกแล้วไหนจะรดน้ำไหนจะเก็บมังคุด
ฉันคนเดียวตลอดเลยคุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานตัว
รายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแล้วนะคะแต่ถึงจะบอกว่าดิฉันเป็นคนเดียวที่ต้องมาทำสวนมังคุดก็ตาม
แต่คุณผู้ชมทุกทุกท่านจะต้องเจอกับสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างแน่นอนนะคะวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็ออกประกาศฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์คลื่นลมแรงบริเวณทะเลอ่าวไทยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ
ตอนนี้ยังคงจะต้องเตือนพ่อแม่พี่น้องภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนะคะว่ายังคงจะต้องเผชิญกับฝนแล้วก็คลื่นลมแรงอยู่นะคะ
โดยเฉพาะอ่าวไทยแถบจังหวัดสุราชธานีลงไปนะคะจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร
สังเกตจากลักษณะของคลื่นลมกระแสลมตะวันออกที่พัดมานะคะแม้ว่ายังมีกำลังอ่อนลงแล้วแต่ว่ายังคงส่งผลกระทบทำให้คลื่นบริเวณนี้สูงอยู่
สังเกตจากโมเดลจำลองอากาศเป็นสีน้ำเงินหรือสีม่วงเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นยังคงเตือนว่างดเดินเรือจนถึงวันนี้นะคะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่ง
เพราะคาดการณ์ว่าฝนจะลดลงคลื่นลมน่าจะสงบขึ้นแล้วนะคะ
ขณะที่ตอนบนของประเทศไทยอย่างเหนืออีสาน
แม้ว่ามวลอากาศเย็นจากจีนที่แผลลงมาปกคลุมนั้นจะมีกำลังอ่อนลงก็ตาม
แต่ยังคงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นอุณหภูมิยังคงลดต่ำลง
อุณหภูมินั้นจะอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดองศาเซลเซียสก็คืออากาศเย็น
จนไปถึงอากาศหนาวในบางพื้นที่บริเวณยอดดอยยอดภูก็ยังคงเป็นเลขหลักเดียวอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นคาดการณ์กันหน่อยเผื่อว่าใครจะต้องวางแผนการเดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปทำงาน
ภาคเหนือภาคอีสานช่วงนี้ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้านะคะ
พื้นราบนั้นก็ยังคงมีอากาศเย็นค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นอากาศเย็นตอนเช้ากับมีลมแรงด้วย
ส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งอันดามันก็มีเมฆเป็นส่วนมาก
มีลมแรงแล้วก็มีฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่
จังหวัดสุราธานีขึ้นมานั้นจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
สุราธานีลงไปคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนมีลมแรง
แต่ถึงแม้มีลมแรงยังคงทำให้ดัชนีคุณภาพอากาศไม่ไปไหนนะคะ
หน้ากากอนามัยดูแลตัวเองกันเอาไว้ด้วยนะคะ

ดูเหมือนว่าตอนนี้ต้องรีบไปเก็บมังคุดแล้วคุณพ่อออเดอร์มาแล้วนะคะ
แต่ทำคนเดียวคงไม่ไหวเรียกพี่กระต่ายมาช่วยดีกว่า